วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะวาระสำคัญคือการเสนอของงบประมาณเพิ่มเติม
ในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทธกภัยในภาคใต้
โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็คือการเสนอของงบประมาณเพิ่มเติมนะคะจำนวน สองพันแปดร้อย ล้านบาท
เพื่อจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนรายละ สามพัน บาท
ติดตามรายละเอียดนะคะจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานลงไปให้ความช่วยเหลือนะคะ
และในสัปดาห์นี้นายกรัฐมนตรีเองก็จะลงพื้นที่ประสบอุทกภัยอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อติดตามการช่วยเหลือฟื้นฟูรวมไปถึงหาแนวทางในการป้องกันระยะยาวค่ะ
ขณะเดียวกันก็ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันร่วมสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในประเทศค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยก่อนการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามสื่อมวลชน
ถึงการตั้งอ่างบัวเพื่อปรับภูมิทัศน์ในทำเนียบรัฐบาลว่า
เพื่อความสวยงามและให้ดูว่า
พวกสมองไม่เปลี่ยนก็จะกลายเป็นอาหารของพวกเต่าปลาด้านล่างนะคะ
ขณะที่นายสุพนัสสิรันทวีเนติเลขาธิการสอบต.
นำนายฮาซันซามะเยาวชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
การทดสอบท่องจำคัมภีร์อันกุลอานนานาชาติตามดัฟซีด
ที่ประเทศซูดานเข้าพบนายกรัฐมนตรี
โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมเยาวชน
ที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศถือเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ
และหวังว่าจะรักษาสิ่งนี้ไว้
พร้อมขอฝากไปยังผู้อาวุโสเด็กเยาวชน
ช่วยกันทำให้บ้านเมืองสงบสุข
ส่วนเหตุการณ์ในภาคใต้นะคะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์
และแม้ประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามจะมีจำนวนน้อย

โดยเฉพาะชาวมุสลิมสมัยใหม่
ที่สามารถใช้ความทันสมัยควบคู่กับการคงอัตลักษณ์ไว้
รวมทั้งขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือในการสร้างความปลองดอง
รวมถึงต้องเข้าใจเรื่องของประชาธิปไตยด้วยค่ะ
มัน คือคือโลกใบนี้ใช่ประชาธิปไตยแต่เราต้องถามว่าเราพร้อมหรือยังในการที่ประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมถาม
วันนี้ทำว่าอเมริกาพูดอะไรออกมาตอนนี้เขาหมายว่าประชาธิปไตยเขามีปัญหาหรือเปล่า ใช่ไหมหลายประเทศในโลกเขาก็บอกเอ๊ะประชาธิปไตยมันยังมีปัญหาอยู่
นะไม่ใช่มันเป็นระบอบที่ดีที่สุดเขาว่าอย่างนั้นนะดีที่สุดแต่มันเหมาะสมกับแต่ละประเทศหรือไม่
ก็ต้องไม่มีความแตกต่างกันแต่ประชาธิปไตยคือประชาธิปไตย
ก็คือเสียงมาจากผมเนี่ยผมฟังท่านเนี่ย

สุขไม่มีงานทำไปโน่นไม่ได้รับการดูแล
อ้าวก็ต้องมาหาระเบียบกันแล้วจะช่วยกันยังไง
ถ้าไม่เข้าเลยต่างคนต่างทำมันก็แบบเดิม

นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
กับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้
โดยตั้งแต่วันแรกที่เกิดสถานการณ์จนถึงวันนี้
ได้ขอข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอด
และได้สั่งการเพิ่มเติมไปในพื้นที่
ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะลงพื้นที่ประสบอุทกภัยภาคใต้อีกครั้ง
เพื่อติดตามการช่วยเหลือรวมทั้งแนวทางการฟื้นฟู
และการแก้ไขปัญหาระยะยาวอย่างยั่งยืน
นอกจากนี้จะไปติดตามโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงรับสั่งไว้นานแล้วว่าจะสามารถประยุกต์ใช้ได้หรือไม่
โดยต้องขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ด้วย

ด้านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ระบุนะคะว่าการประชุมครม.วันนี้ก็จะหารือกับนายกรัฐมนตรี

ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะดูแลในส่วนของบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะช่วยเหลือฟื้นฟูอาชีพและเยียวยาเกษตรกร
ส่วนระยะยาวจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะ
ครับในขั้นต้นตอนนี้ก็มี การพิจารณาในพื้นที่ เร่งด่วน
เช่นในเรื่องของสาธารณูปโภคเช่นถนน
ก็อาจจะต้องมีการดำเนินการในการที่ซ่อมครั้งนี้เลย
ว่าจะต้อง ทำให้สอดคล้องกับ กับเรื่องของ
เนี่ยก็จะเล่นลดความสูญเสียในขณะนี้คือจะดำเนินการด้านนี้เป็นเป็นระดับแรกก่อน
ในขณะนี้สถานการณ์ฝนเบาบางลง
น้ำท่วมขังยังมีอยู่บางพื้นที่ในขณะนี้
น่าจะมีต่ออีกสักวันนี้พรุ่งนี้อะไรทำนองนี้
ถ้ายังไม่มีลงมามากกว่านี้
การระบายน้ำก็คงจะทำได้ดีแล้วก็คงจะเตรียมเข้าฟื้นฟูได้เลย
สำหรับวาระสำคัญในการประชุมครม.วันนี้นะคะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอขอความเห็นชอบขยายวงเงินช่วยเหลือเกษตรกร

ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้าของกระทรวงในวงเงิน สองพันแปดร้อย ล้านบาท
ให้เกษตรกรรายละ สามพัน บาท
ซึ่งหากคอรมออนุมัติจะจ่ายให้กับเกษตรกร สี่แสน กว่ารายได้ทันที
นอกจากนี้ได้ขอความเห็นชอบใช้เงินจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร
วงเงิน สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อช่วยชาวประมงอย่างเร่งด่วนด้วย
สำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรฟื้นฟูอาชีพหลังน้ำลด
จะเสนอเข้าคอรมอลในสัปดาห์หน้า
เพราะต้องสำรวจความเสียหายพื้นที่ทางการเกษตรของแต่ละครัวเรือนก่อนค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
จะพิจารณาขยายมาตรการทางภาษี
เพื่อส่งเสริมการลงทุนในประเทศออกไปจนถึงสิ้นปี สองพัน
จากเดิมที่สิ้นสุดเมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยค่ะ
รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ